ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ปรากฏว่ามีพระรูปหนึ่ง
เป็นพระหนุ่มอายุยี่สิบสองปีเพิ่งบวชมาพรรษาเดียว ค่ะ
ก็อยู่ดีก็ใช้ปืนไปยิงเจ้าวาดของสำนักสงฆ์
จนบาดเจ็บสาหัสมีชาวบ้านอีกคนนึงพยายามกระโดดมาขวางลูกปืนนะฮะ ก็
โดนไปด้วยนะครับบาดเจ็บนะครับ

ตำรวจสพเชียงดาวได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันบาดเจ็บ
ที่สำนักสงฆ์มงคลเทพนิมิตรอยู่ที่บ้านห้วยบงหมู่ห้าตะบนแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ
ชาวบ้านก็มาดูเหตุการณ์เยอะแยะไปหมดนะครับ
จุดเกิดเหตุมีกองเลือดอยู่ที่พื้นนะครับผู้บาดเจ็บคนหนึ่งคือพระมงคล มังคโล
อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์มงคลเทพนิมิตร
บาดเจ็บสาหัสนะครับเพราะว่าถูกยิงเข้าที่ใบหน้า
อีกคนนึงคือนายพรมมาจองคำอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ถูกยิงกระสุนเจาะเข้าที่บริเวณลำคออาการสาหัสเหมือนกัน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงดาวนะฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
แพทย์ก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครพิงอำเภอแม่ริม
ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องอยู่ที่โรงพยาบาล
มีพระที่จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้บอกว่าคนก่อเหตุ
แล้วก็เจ้าวาดเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
ชาวบ้านที่โดนไปด้วยก็คือกระโดดมาขวางนะครับ
แต่พระที่ก่อเหตุที่เป็นพระหนุ่มที่มาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์
คือพระสุธรรมคำแตงอายุยี่สิบสองปีเนี่ย น่าจะเกิดอาการหลอนยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะว่าญาติพี่น้องให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนติดยาเสพติดนะฮะ
แล้วก็เพิ่งมาบวชได้หนึ่งพรรษาเท่านั้น
คนนี้ทำของมันคนนี้ทำของมันใส่ของมันอย่างนี้ไง

มันก็คิดอย่างนี้ไงขนาดตอนนั้นก็ผมอยู่นั่งหลัง

มีคนใส่ของผมมาอีกแล้วมาจากทางใต้

ผมกลัวมันไม่ใช่กลัวแล้วกลัวมันของขึ้น หลอนยานะครับ
เพราะคนที่บ้านเขาก็จะบอกเขาติดยาเลย เออ แล้วก็น่ะเขามีคนบอกพี่สาวเขายังเขายังเอาไม้ตีหัวพี่สาว ไม่จ้างเขาก็โดนจับยากันหมด

เนี่ยฮะก็มาบวชแล้วก็มาหลอนยาอย่างเงี้ย ความจริงพวกนี้ต้องบำบัดให้ เสร็จสิ้นเด็ดขาดกันก่อนนะนะ ใช่ค่ะ
พันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ภูมิกับการสภเชียงดาว
บอกว่าจากการสอบปากคำนะครับ ทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่พระมงคลเจ้าวาดสำนักสงฆ์กับนายพรมมากำลังคุยเรื่องงานกันอยู่ในบริเวณสำนักสงฆ์
พระสุธรรมผู้ก่อเหตุถือปืนเดินเข้ามาเลยแล้วก็ใช้ปืนยิงใส่พระมงคลหนึ่งนัด
นายพรมมาตอนนั้นกระโดดขวางปืนด้วยนะครับก็เลยถูกยิงเขาที่ลำคอ
กระสุนยังไปถูกที่ใบหน้าพระมงคลด้วยก็เลยบาดเจ็บสาหัสกันทั้งคู่
ก่อนที่พระสุธรรมที่ก่อเหตุจะหลบหนีไป สาเหตุคาดว่าพระสุธรรมที่เป็นพระหนุ่มน่าจะมีอาการเครียด
แล้วก็มีอาการทางประสาทด้วยตามคำให้การของญาติ
ญาติบางคนก็บอกว่าพระสุธรรมงมงายทางศัยศาสตร์มักจะบ่นว่าพ่อเคยถูกทำคุณสัยเป็นประจำ
จนพ่อต้องเสียชีวิตแล้วก็เข้าใจว่าเจ้าวาดของสำนักสงฆ์เนี่ยเป็นคนทำคุณสัยใส่พ่อ
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
แล้วก็ยึดของกลางปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ได้หนึ่งกระบอก ก็พาไปศึกเรียบร้อยนะครับถูกแจ้งข้อหาคือพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะฮะ น่ากลัว อืม